ส่วนช่วงนี้ผมชนะเดชพิรัตนมงคลหมดเวลาแล้ว

มวยคู่นี้สองนับกับหนึ่งน็อก

โอ้โหซ้ายงัดปลายคาง

ลุกขึ้นมาครับหลังจากนั้นขย่ำใหญ่เลย
เสือขย่ำเหยื่อเอาโดนเองบ้างครับ

มาเริ่มกันใหม่เอาพยักหน้า
พอเรียกแขกก้านคอหมัดขวาหมัดซ้ายต่างคนต่างหลวงมาเป็นยาชุดตำราหลวงแล้วโอ้โหหงายไปเลย
โอ้โหสนุกจริงครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ นี่จังหวะแรกที่มุมแดง

แล้วหลังจากนั้นมาได้ก้านคอครับ

แล้วจังหวะสุดท้ายก็เป็นของขวัญใจ
ปิดบัญชีเอาชนะน็อกไปได้